คุณผู้ชมคะสำหรับใครที่ทำบัตรประชาชนหายฟังข่าวนี้แล้วอาจจะตกใจพอสมควร
ที่นครศรีธรรมราชมีคนร้ายสองคนเป็นพี่น้องกัน
เขานำบัตรประชาชนที่คนอื่นทำตกหายเนี่ยไปเปิดบัญชีธนาคาร
แล้วเปิดบัญชีธนาคารสี่บัญชีไปหลอกขายของผ่านเฟซบุ๊ก
คนก็หลงเชื่อโอนเงินไปให้หลายแสนเลยค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจภูทรศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
จับกลุ่มนายเอกลักษณ์พ่วงสัมเภาอายุ สามสิบสาม ปี
มีอาชีพขายของในตลาดสิชนพร้อมด้วยน้องชายอายุสิบเก้าปีค่ะ
ทั้งคู่เนี่ยเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชร่วมกันก่อเหตุ
อย่างที่บอกก็คือนำบัตรประชาชนของคนอื่น
ที่เขาทำหล่นหายเอาไว้ไปเปิดบัญชีธนาคารสี่แห่ง
แล้วก็ไปหลอกขายของผ่านทางเฟซบุ๊ก
มีคนหลงเชื่อโอนเงินให้รวมกว่า สามแสนบาทนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากนายปันทยาศรีดำอายุ สามสิบห้า ปี
ชาวอำเภอศรีชนเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนนำบัตรประชาชนของเขา
ที่ทำหล่นหายภายในโรงพยาบาลศรีชนไปเปิดบัญชีธนาคาร
แล้วก็หลอกขายสินค้าทาง เฟซบุ๊ก แล้วก็ทางโซเชียล
ตัวเองถูกหมายเรียกจากสถานีตำรวจภูทรท่าวุ้งจังหวัดลบบุรี
ในข้อหาช่อโกงเนื่องจากมีคนโอนเงินเข้าบัญชีชื่อตัวเอง

ทีนี้ล่ะก็ตกใจสิว่าตัวเองไม่ได้ไปทำอะไรเลย

ก็เลยตัดสินใจเข้าแจ้งความบอกว่าผมไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรนี่เลย
ต่อมาก็มารู้ว่ามีการเปิดบัญชีธนาคารเพิ่มอีกสามธนาคาร
รวมทั้งหมด สี่ ธนาคารในพื้นที่อำเภอสิชล
ตำรวจก็เลยทำหนังสือไปถึงธนาคารค่ะ
ขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดจนได้ภาพคนร้าย
และติดตามตัวจนจับคนร้ายได้
จับได้ที่บริเวณห้องเช่าแห่งหนึ่งนะคะหลังตลาดสิชน
ส่วนสินค้าที่เขาหลอกขายผ่านทางโซเชียล
เขาหลอกขายโทรศัพท์มือถือหลอกขายโน้ตบุ๊กหลอกขายพระเครื่อง
จากการตรวจสอบอย่างที่บอกสองพี่น้องอีกคน
ยังเป็นเยาวชนอยู่อายุสิบเก้าก็มีหมายจับนะคะ
ในข้อหาหลอกลวงในหลายพื้นที่เลยคือเคยก่อเหตุมาแล้ว
ทั้งคู่รับสารภาพว่าร่วมกันหลอกลวงประชาชนจริงๆ
นายปันทยาผู้เสียหายคนที่ถูกนำบัตรประชาชนไปเปิดบัญชี
ก็บอกว่าตัวเองเดือดร้อนหนักมาก
ก็เลยฝากไปยังธนาคารเจ้าของบัญชีต่างๆว่ารอบคอบกว่านี้ได้ไหม
ตรวจสอบเอกสารการเปิดบัญชีให้มากกว่านี้ได้ไหม
แล้วก็ธนาคารบางแห่งเหมือนกับว่าไม่ให้ความร่วมมือกับตำรวจด้วย
ในการขอดูกล้องวงจรปิดเพราะกลัวว่าจะเอ๊ะไปรู้เห็นกับคนร้ายหรือเปล่า
ก็เลยไม่ได้ให้ความร่วมมือคุณปันทยาบอกแบบนี้นะคะ

ก็เลยทำหนังสือร้องเรียนไปที่สำนักงานใหญ่ของธนาคาร
เพราะจริงแล้วการเปิดบัญชีธนาคารเนี่ย
ต้องดูเอกสารบัตรประชาชนถ้าหน้าไม่ตรงกันคุณเปิดได้ไง
ต้องดูหน้าบัตรประชาชนแล้วก็ดูหน้าคนไปเปิด

ต่างธนาคารกันไปแต่เจ้าหน้าที่ธนาคารต้องดูให้รอบครอบก่อน

เพราะส่วนหนึ่งก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่ธนาคารเหมือนกันนะ
เราก็จะเดือดร้อนนะถ้าเราไม่รอบรอบคอบอะ ใช่ค่ะ